ท่านประธานสภาที่เคารพครับ ผมวรวัฒน์เอื้ออภิญญกุล
ในฐานะของกรรมาธิการ เสียงข้างน้อย สัดส่วนพรรคเพื่อไทยครับ
ท่านประธานครับ กระทรวงพาณิชย์ เป็นกระทรวงที่อยู่ในการกำกับดูแลของ
พรรคประชาธิปัตย์ ที่ผมขออนุญาตเท้าความไปตรงนี้ก็คือว่า
เมื่อวันเลือกตั้ง ราคาข้าว พรรคประชาธิปัตย์ประกาศบอกว่า
ข้าวหอมมะลิ หมื่นแปด ข้าวขาว หมื่นสอง
วันนี้ราคาข้าวตกต่ำมากครับ พี่น้องเกษตรกรให้ผมมาถามว่า
ตกลงแล้วเนี่ยนะครับ ประกันรายได้
เกษตรกรเนี่ยจะประกันที่ราคาเท่าไหร่
ซึ่ง เม็ดเงินจำนวนนั้น
อาจจะมาจากงบกลาง พรรคประชาธิปัตย์ไปขอจากท่านนายก
ประยุทธ์แล้วหรือยัง หรือเขาไม่ให้
หรือท่านต้องไปใช้เงินจากทางธกส.

ขาดทุนเหมือนที่ท่านไปกล่าวหา
ตอนที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์ทำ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

ไม่รับซื้อ กระทรวงพาณิชย์ได้วางแผนในการเตรียมการแก้ไขป้องกัน
หรือวางแผนอะไรไว้เอาไว้ไหมครับ

ถ้าท่านกรรมธิการพบช่วยตอบผมหน่อยว่าเตรียมการอะไรไว้
แล้ว กระทรวงพาณิชย์ครับโดยกรมการค้าภายใน
มีกองทุนรวมเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรครับตั้งงบประมาณไว้ห้าร้อยล้านบาท
ปกติก็จะช่วยเหลือครับ สมมติลำไยตกต่ำ
เอาจ่ายครับค่ารถสองบาทสามบาทจ่ายค่าดำเนินการจ่ายค่าอะไร
ตรงนี้อยู่ไหนครับ วันนี้พี่น้องเกษตรกรฟันต้นลำไยทิ้งหมดแล้วครับ
อยู่ที่ไหนครับ ผมจะขออนุญาตให้ปรับลด
งบประมาณในส่วนนั้นลงทั้งหมดถึงห้าร้อยล้านเลย
ไม่สมควรให้ครับถึงแม้ว่ากระทรวงพาณิช
แค่ สามพันเจ็ดร้อย ล้านไปอยู่ในกองทุนรวมเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรน่ะอีกห้าร้อย
แต่ว่าไม่สมควรให้จริงครับถ้ายังบริหารจัดการอย่างนี้
ผมคิดว่า ไม่เป็นการสมควรที่จะให้เม็ดเงินงบประมาณเด็ดขาดครับ
ขออนุญาตเรียนปิดท้ายนะครับพี่น้องเกษตรกรฝากมาถึงครับว่า
ถ้าไม่สนใจใยดี ถึงเวลาก็จะไม่มีคะแนนให้
ให้ไปนึกดูแล้วกันครับเขาเจ็บปวดแค่ไหนเขาฝากมาตรงนี้ครับว่า
ถ้าซีกรัฐบาลยังทำอย่างนี้อยู่ไม่สนใจใยดีพี่น้องเกษตรกร
ไม่ดูแลไม่ช่วยพี่น้องเกษตรกรจริงๆช่วยนี่คือช่วยรัฐบาลด้วยนะครับ
เพราะจะทำให้เงินหมุนเวียนแล้วรัฐบาลก็ได้ภาษี
แต่ถ้าบริหารไม่เป็นนะครับไม่ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร
ถึงเวลามาพี่น้องเกษตรกรก็จะตัดสินใจเองว่า
จะไม่มีคะแนนให้แน่นอนเขาฝากมาครับ
และถ้าทำไม่เป็นนะครับท่านนายกเองหรือซีกรัฐบาลครับ
ถ้ายังไม่ช่วยพี่น้องเกษตรกรในวันนี้นะครับ
ลาออกเถอะครับอย่าอยู่ให้ พี่น้องประชาชนลำบากมากไปกว่านี้เลยครับ